ตอนนี้ก็เริ่มกลับมาสดใสนะครับ
โดยเฉพาะผลไม้สดของไทยสามารถส่งออกได้มากที่สุด
ในกลุ่มของสินค้าทางด้านของการเกษตรของไทยคุณผู้ชม
แต่ว่ามีข่าวดีเพราะว่าก่อนหน้านี้ครับราคาข้าวไทยตกต่ำ

ราคาข้าวไทยสูงที่สุดในรอบสามปีในส่วนของราคาข้าวส่งออก
มาเริ่มดูที่ราคาข้าวขาว ห้าเปอร์เซ็นต์กันก่อนครับ
อยู่ที่ สี่ร้อยสี่สิบ ดอลลาร์สหรัฐต่อตัน
หรือราว หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยหกสิบ บาทต่อตัน
จากปีก่อนที่ราคาอยู่ที่ สามร้อยเจ็ดสิบถึงสามร้อยแปดสิบ ดอลลาร์สหรัฐต่อตัน
ข้าวนึ่งราคา สี่ร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์สหรัฐต่อตัน
หรือราว๑๕๙๘๐บาทต่อตัน
จากปีก่อนที่อยู่เพียง สี่ร้อยถึงสี่ร้อยสิบ ดอลลาร์สหรัฐต่อตันเท่านั้น
ไปต่อกันที่ข้าวหอมมะลิ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบ ดอลลาร์สหรัฐต่อตัน
เป็นเงินไทยก็ราว สองหมื่นหกพันแปดร้อยหกสิบ บาทต่อตันแล้วครับ
จากปีก่อนอยู่ที่ หกร้อยห้าสิบถึงเจ็ดร้อย ดอลลาร์สหรัฐต่อตันเท่านั้น
ส่งผลให้ราคาข้าวเปลือกเจ้าในประเทศปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นไปอยู่ที่

จากเดิม เจ็ดพันห้าร้อย ถึง แปดพัน บาทต่อตัน
ขณะที่ราคาข้าวเปลือกหอมมะลิขึ้นไปอยู่ที่

จากเดิม เก้าพันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่น บาทต่อตันครับ
ร้อยตำรวจโทเจริญเหล่าธรรมทัศน์นายกสมาคมผู้ส่งออกข้าวไทยบอกว่า
สาเหตุที่ราคาข้าวส่งออกปรับตัวสูงขึ้นเป็นประวัติการในรอบสามปี
นับตั้งแต่คณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคอสชเข้ามาบริหารประเทศ

ก็คือว่ารัฐบาลสามารถระบายข้าวที่อยู่ในคลังหมดแล้ว
รวมไปถึงความต้องการข้าวจากต่างประเทศก็เพิ่มสูงขึ้น
โดยเฉพาะทางด้านของประเทศอีรัก แล้วก็ประเทศอิหร่านกลับมาสั่งข้าวจากไทยอีกครั้งหนึ่งด้วยครับ
เช่นเดียวกันกับสถาบันอาหารกระทรวงอุตสาหกรรมก็ออกมาเปิดเผยตัวเลขการส่งออก
ผลิตภัณฑ์ผลไม้ไทยของปี สองพันห้าร้อย
มีมูลค่าอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อยสามสิบ ล้านบาท เพิ่มขึ้นร้อยละ
โดยผลิตภัณฑ์ผลไม้สดส่งออกมากที่สุด
มูลค่า สามหมื่นสองพันสี่ร้อยสิบสอง ล้านบาท
ทุเรียนสดส่งออกมากที่สุดนะครับกว่า
ห้าสิบสอง หรือประมาณ หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อย ล้านบาท

รองจากผลไม้สดก็คือน้ำผลไม้ขยายตัวเพิ่มขึ้น
ยี่สิบแปด สับปะรดกระป๋องขยายตัวเพิ่มขึ้นร้อยละเก้า
แล้วก็ผลไม้อบแห้งที่ขยายตัวเพิ่มขึ้นสูงสุดอยู่ที่ร้อยละห้าสิบสามนั่นเองครับ
ก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับเกษตรกรไทยเพราะว่าทั้งเรื่องของผลไม้ทั้งเรื่องของข้าว
ราคาปรับเพิ่มตามไปด้วยก็น่าจะอุ่นใจเพิ่มมากขึ้นนะครับ